นี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของไฟไหม้โรงงานที่สมุทรประการแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องร้อนก็คือเรื่องสถานการณ์โควิดคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดร้อนเลยนายกรัฐมนตรีประกาศกักตัวคุณผู้ชมจากภาพภาพนี้ อืม
เป็นภาพที่เกิดขึ้นตอนที่นายกรัฐมนตรีไปที่ภูเก็ตในงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
แล้วก็ไปถ่ายภาพเซลฟี่คู่กับประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่าประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ติดโควิดคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีก็เลยกลายเป็นบุคคลเสี่ยงนะคะที่จะต้องมีการกักตัวนะคะ
นายวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ถ่ายรูปคู่
กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ จังหวัดภูเก็ตเมื่อหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
เข้าตรวจหาเชื้อในช่วงเช้าช่วงบ่าย
ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นะคะก็โพสต์ขอโทษทุกคน
แล้วก็ขอให้คนที่ใกล้ชิดตัวเองเนี่ย
กักตัวเพื่อดูอาการก็เลยมาดูกันที่ภาพนี้
เพราะว่านายกไปถ่ายภาพด้วยนะคะ
ขณะที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นายกก็จะใช้เวลาช่วงนี้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีผลตรวจที่เป็นบวก
ที่ผ่านมาก็ตรวจโควิดสิบเก้าตลอด
มีรายงานด้วยนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์

ฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
การติดเชื้อโควิดของประธานหอการค้าสุรินท
ต้องเรียกได้ว่าสั่นสะเทือนภาคอีสานเลยค่ะคุณนัทพงศ
เพราะว่ามีคณะกรรมการหอการค้าหลายจังหวัด
ในโซนจังหวัดอีสานใต้เนี่ย
ก็ขึ้นเครื่องบินขึ้นรถตู้ไปด้วยกันหลายคนนะคะ
และล่าสุดประธานหอการค้าจังหวัดนครราชศรีมา
และประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดอีสานใต้
รวมถึงคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดนครราชศรีมา
รวมเจ็ดคนก็ไปค่ะไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแล้ว

ผลการตรวจหาเชื้อในรอบแรกทั้งเจ็ดคนยังไม่มีใครพบเชื้อนะคะ
แต่ว่าต้องรอยืนยันผลการตรวจหาเชื้อในรอบที่สองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภาพรวมของประเทศในวันนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ติดเชื้อกลับมาอยู่ที่เลขหกอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราย ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ หกพันแปดสิบสอง รายนะคะ
ติดเชื้อในเรือนจำ แปดสิบสี่ ราย ผู้เสียชีวิต ห้าสิบ ศพนะคะ
เสียชีวิตสะสมเนี่ยสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหกศพนะคะ
ถ้าเราจะไปดูกราฟผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเจ็ดวันย้อนหลังเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นเส้นสีเหลืองเดี๋ยวเราดูเส้นสีเหลืองนะคะ
ก็คือผู้ติดเชื้อจะเห็นได้ว่ารอบเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ย
เราจะเห็นว่ากราฟขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยจะลงมาบ้างก็คือช่วงวันที่สี่กรกฎาคม
แต่วันนี้ดีดกลับไปอีกขึ้นที่หกพันกว่ารายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วถ้าดูเส้นเสียแดงอันนั้นคือจำนวนผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็ยังไม่สามารถควบคุมได้นะคุณนัทพงศ์ลงมาอยู่ที่ห้าสิบราย
ตอนนี้ก็ห้าสิบรายนะคะ ถือว่าสองกรกฎาคมเนี่ย
เรื่องของโควิดเนี่ยนะคะมีข่าวแจ้งอย่างกรณีที่มีการส่งต่อ
ในโซเชียลมีเดียต่างแล้วก็มีเนื้อความระบุว่า
จากผอโรงพยาบาลนวมินทร์เก้าเนี่ยนะคะแนวทางการรักษาคนไข้โควิดต่อจากนี้
ถ้าหากคนไข้มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันจะไม่ปั๊มหัวใจ
จะช่วยและช่วยฟื้นคืนชีพด้วยการปั๊มหัวใจ
ทางโรงพยาบาลนวมินค่ะขอชี้แจงนะคะ
ข้อความนี้ไม่เป็นความจริงนะคะก็ขอชี้แจงมานะคะ
ทางโรงพยาบาลและบุคลากรทุกคนทุ่มเทดูแลผู้ป่วยอย่างเต็มความสามารถ
และเต็มศักยภาพที่มีอยู่และจะร่วมมือกับรัฐบาลประชาชนและทุกภาคส่วน
ในการช่วยแก้ไขวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นที่มีการแชร์เอกสารตรงนี้ไปเนี่ยบอกว่าจะไม่ช่วยเนี่ยนะคะ